ที่จังหวัดอ่างทองนะคะหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เสพยาบ้ามาหลังจากนั้นเกิดอาการหลอนเพื่อนชวน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของก็ขี่อยู่ปกติแหละ
จากนั้นตำรวจสวนมาด้วยความตกใจและมีอาการหลอนอยู่
ควักดาบออกมากวัดแกว่งโชว์ตำรวจค่ะ
ตำรวจอ้าวมีพิรุษนี่ตามสิคะรออะไรนะคะ
หลังจากนั้นไปควบคุมตัวได้ที่จุดจุดนี้ค้นตัวไป
เจอยาบ้าไปค้นห้องต่อเจอยาบ้าอีก

ตำรวจสพเมืองอ่างทองและพลเมืองดี
ช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายสองคนค่ะ
ชื่อว่าในเจิมแก้วประเสริฐอายุยี่สิบเอ็ดปี
และอีกหนึ่งคนชื่อว่าในเคนะคะ
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวกัมพูชา
สองคนนี้ค่ะโดยเฉพาะในเจิม
เป็นคนก่อเหตุชักอาวุธมีดขึ้นมาโชว์ตำรวจสายตรวจ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีการตรวจค้นไปตามถนน
สายเทศบันแปดริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองอ่างทอง
สุดท้ายจนมุมตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เพราะว่าขี่รถชนกับรถจักรยานยนต์
และรถเก๋งของชาวบ้านระหว่างทาง
แล้วมีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งราย
พอจับกลุ่มตัวได้ไหนมาตรวจค้นตัวซิ
ไปตามตัวในเจิมเนี่ยซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
เจอยาบ้าค่ะอยู่ในซองพลาสติกสามเม็ด
และก็มีมีดปลอกผลไม้หนึ่งเล่ม
นำตัวไปตรวจค้นต่อในห้องเช่า
อยู่บริเวณริมถนนเทศบาลแปดเจออีก
อุปกรณ์การเสพยาบ้าจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าในเจิมทำงานอยู่ในตลาดอ่างทอง
ก่อนออกไปทำงานเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
หลังจากนั้นชวนในเคเป็นเพื่อนรุ่นน้องชาวกัมพูชา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตลาดด้วยกัน
พอเห็นตำรวจสายตรวจสพเมืองอ่างทอง
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา

แต่สองคนนี้เขาตกใจหวาดระแวงกลัวถูกจับกลุ่ม
ชักมีดขึ้นมาโชว์ตำรวจเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ท่าทางมีพิรุษสุดก็คือ
ซิ่งรถจักรยานยนต์หนีตำรวจ
ตำรวจเห็นแบบนั้นมีพิรุธแน่
ซิ่งตามค่ะและระหว่างทางนะคะ
รถของคนร้ายสองคนนี้ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
และรถยนต์ของชาวบ้านด้วยฟังเสียงตำรวจหน่อยค่ะ
รับแจ้งจากสายตรวจนะครับว่ามันมีเหตุที่ต้องสงสัยนะครับต้องสงสัยเนี่ยว่าทีแรกเราว่าว่ามีอาวุธปืนพอได้ยิน
มีอาวุธปืนเนี่ยก็ก็มีการติดตามของดาบตำรวจยุทธนานะครับแต่ผมเนี่ยอยู่ในวัดโลกผมได้ยิน
แล้วรถก็ล้มลงนะครับรถลงก็มีการเข้าไปชาร์จสอง
ตำรวจนำตัวในเจิมและในเคนะคะไปตรวจปัสสาวะ
ขยายผลการจับกลุ่มต่อไป